มาดูคดีโหดที่วันนี้เป็นพาดหัวใหญ่ในหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐเลยนะครับ

ทำงานได้วันเดียวพม่าโหดฆ่าเสียเล็กอรดานะครับ

ก็ฆ่าเสียรับเหมาชื่อดังชาวสุพรรณบุรี

จะรับเข้ามาทำงานและออกลายกลายเป็นฆาตกรโหดครั้งนี้นะครับ

แล้วก็แพทย์โรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยายมราช

ภายในบ้านพักที่ตำบลโพพระยาอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี

พบว่าเปิดเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
แล้วก็มีห้องแถวสำหรับใช้เป็นบ้านพักคนงาน

ภายในห้องนอนของบ้านไม้ทรงไทยแห่งนี้

ไปพบศพของนายนัทประพลวิทย์
วงธนจีรนาศอายุ สี่สิบเก้า ปีเจ้าของบ้าน
กางเกงสีขาวไม่สวมเสื้อ
คว่ำหน้าเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่บนเตียงนะครับ
สภาพศพมีบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคม
เข้าที่ด้านหลังศีรษะหนึ่งแผลลึกประมาณห้าเซนติเมตร
แล้วก็มีบาดแผลที่บริเวณลำคออีกหนึ่งแผล
กกหูอีกหนึ่งแผลรวมเป็นสามแผลนะครับ
ภายในห้องนอนยังพบร่องรอยการถูกรื้อค้นข้าวของกระจัดกระจายเลยครับ
แล้วก็พบว่าทรัพย์สินหลายรายการหายไป
ไม่ว่าจะเป็นเงินสดประมาณ สองหมื่น บาท
ร้อยคอทองคำหนักห้าบาทพร้อมพระเลี่ยมทองอีกสามองค์
สร้อยข้อมือทองคำหนักสามบาทแหวนเพชรสองวง
นาฬิกายี่ห้อดังแล้วก็ปืนพกสั้นรวมมูลค่าแล้วหลายแสนบาทครับ
ขณะเดียวกันก็พบโทรศัพท์มือถือของผู้ตายเนี่ย
ถูกทิ้งไว้อยู่ในชักโครกสองเครื่อง

ทีนี้ล่ะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องสอบสวนทางญาติของผู้ตาย

ไปสอบถามพี่สาวของผู้ตายนะครับ
นั่นก็คือนางนัทนิชาพรวงธนจีรนาศ
โดยพี่สาวของผู้ตายก็เปิดเผยครับว่า
เมื่อคืนก่อนเกิดเหตุคือคืนวันพุธที่ สิบเก้า กันยายน
งานชาวพม่าสามคนนะครับ
หลังจากที่น้องชายไปตรวจไซส์งานก่อสร้างร้านอาหาร
ที่ตำบลพิหารแดงอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
คือผู้ตายนอกจากเป็นเสียรับเหมาก่อสร้างแล้ว
ก็ยังเปิดกิจการร้านอาหารด้วยกำลังก่อสร้างกันอยู่

หลังจากผู้ตายก็รับตัวชาวพม่ามาสามคนด้วยกันนะครับ
จากนั้นผู้ตายก็นั่งกินข้าวเย็นพร้อมกับคนงาน
และต่อมาเวลาสองทุ่ม
คนงานแยกย้ายไปนอนที่แคมป์พักคนงานตามปกติ

ซึ่งเป็นคนงานชาวพม่าอายุประมาณ๒๒ปี
เพิ่งจะมาทำงานได้เพียงวันเดียวนะครับ
ขอเข้าไปพักที่บ้านของน้องชายคือผู้ตาย
แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้สงสัยอะไรไม่ได้เอกใจอะไร

มันอาจจะเต็มหรืออาจจะไม่สะดวก
กระทั่งเช้าวันที่ยี่สิบนะครับ
เช้าวันที่ยี่สิบประมาณสิบโมง
นายระนัทสุนทรวิพาทอายุ สิบเก้า ปี
ซึ่งเป็นลูกชายบุญธรรมของผู้ตาย
ก็สงสัยไงปกติแล้วพ่อจะต้องออกมาสูดอากาศ
ออกมากินข้าวด้วยกันแต่ปรากฏว่าเช้านี้ทำไมพ่อยังไม่ตื่น
สายแล้วเก้าโมงก็แล้วสิบโมงก็แล้ว
พอไปเคาะดูปรากฏว่าเอ๊ะทำไมล่ะ
ห้องล็อกด้วยแม่กุญแจจากด้านนอก
คือตรงนี้เป็นข้อสงสัยมาก
ว่าทำไมถึงมีแม่กุญแจล็อกจากด้านนอก
เพราะว่าปกติถ้าเกิดพ่ออยู่ในบ้าน
จะออกมามันก็จะไม่ได้ล็อกจากด้านนอกใช่ไหมคะ
ทีนี้ก็เลยไปเรียกคนที่มีศักดิ์เป็นป้าถูกไหมคะ

ทีนี้พอไขกุญแจสำรองเข้าไปดูนะคุณโอ้โห
เห็นพ่อนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่นะคะ

พันธุ์ตำรวจเอกอภิชิตสุรพินิษฐ์
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ได้สอบปากคำแรงงานชาวพม่าที่รู้จักกับนายโซ
แล้วก็แรงงานชาวพม่าที่เข้ามาทำงาน
เป็นลูกจ้างของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ
ก็มีการเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้นายโซน
ทำงานอยู่กับญาติที่จังหวัดกาญจนบุรี

แล้วก็ถูกเพื่อนคนงานเนี่ยนะคุณ
ชักชวนกันมาทำงานที่บริษัทของผู้ตาย
เพราะเห็นว่าเคยทำงานด้วยกันมาก่อนนะครับ

ก็เลยจะมาทำงานกับผู้ตายนะครับ
ฟังเสียงเพื่อนแรงงานชาวพม่าหน่อยฮะ
แล้วแต่ก่อนเอ่อไอโซนอนไหน ไปส่วนนอกแต่ก่อนอยู่ที่ห้องปูนี่แหละครับ ครับผม วันเดียวครับ ที่สวนแตงนะ นอนนอนกี่วันที่สวน เอ่อเพิ่งมาได้สองวัน นอนนู่นวัน แล้วมานอนนี่วัน แล้วแล้ว ครับผม วันหนึ่ง เมื่อคืนนี้อันนี้วันหนึ่งครับ
แล้วตอนนี้เสื้อผ้าไม่มีแล้วไป
ไปหมดแล้วใช่ไหม ผมก็ไม่รู้เขาไม่รู้ผมก็อยู่หน้าผมก็ทำงานผมคิดว่าเออทำไมช้า
ทางตำรวจเปิดเผยนะครับว่าการสอบสวนญาติผู้ตายเนี่ย
ทราบว่าผู้ตายประกอบธุรกิจหลายอย่าง
รับเหมาก่อสร้างขายส่งอาหารทะเล

แต่ขณะนี้ร้านอาหารอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับ
นิสัยส่วนตัวของผู้ตายหรือว่านายเล็กอรดา
เป็นคนจิตใจดีใจบุญแล้วก็ชอบอุปการะเด็ก

ส่วนที่มีฉายาชื่อว่าเสียเล็กอรดา
เพราะว่าเขามีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
และกำลัง เคย ทำเคยทำ บ้านจัดสรรขาย คือเคย ทำ ค่ะ
ชื่อว่าหมู่บ้านอรดาก็เลยถูกเรียกว่าเสียเล็กอรดานะครับ
แล้วก็ร้านอาหารที่กำลังจะเปิดนี่แหละคุณ
ร้านอาหารกำลังจะเปิดก็ต้องการที่จะหาคนงาน
เข้ามาทำงานในร้านอาหาร
และลูกจ้างซึ่งเป็นชาวพม่า
ก็แนะนำนายโซที่เคยทำงานอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีด้วยกัน

นายเล็กนะครับก็เลยได้ไปรับคนงานชาวพม่าคนนี้

จากอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี
เพื่อให้มาช่วยทำงานที่ร้านอาหารที่กำลังจะก่อสร้าง
และกลับมาถึงบ้านประมาณ๒ทุ่มครึ่ง
ของวันที่ สิบเก้า กันยายนนะครับ
และภาพวงจรปิดคุณผู้ชมได้เห็นไปแล้ว
ภาพวงจรปิดตำรวจบอกว่าเห็นภาพชัดเจน
และเห็นภาพของนายโซคนนี้ด้วยนะครับ
บอกว่าเห็นนายโซและก็เพื่อนคนงานชาวพม่าเนี่ย
นั่งกินข้าวร่วมกันอยู่ที่โต๊ะกินข้าวของนายเล็ก

และจากนั้นนายเล็กได้ให้นายโซไปนอนที่ห้องด้วย

นายเล็กโทรศัพท์มาหาลูกบุญธรรม

นายโซก็ได้เดินมาเอาไฟแชคจากลูกบุญธรรม

หลังจากได้ไฟแชคแล้วนายโซก็เดินกลับเข้าไปที่ห้องพัก
ไปพักกับนายเล็กตามปกติ
ลูกบุญธรรมอีกคนหนึ่งนามสมมุติชื่อเอนะคุณนะ
ซึ่งเป็นคนที่พบศพคนแรก
เล่าให้ฟังนะครับว่าหลังจากที่นายเล็กกลับมาที่บ้านเนี่ย
นั่งกินข้าวและเข้านอนปกติประมาณสามทุ่ม
พ่อได้โทรมาหาและบอกให้หาไฟแชค

แต่รุ่งเช้าไม่เห็นพ่อตื่นขึ้นมากินข้าวอีกเลย
ก็เลยรู้สึกว่าผิดปกติไปตามพี่สาว
มา เอากุญแจสำรองมาไขประตูเปิดให้นะครับ
ส่วนนายเล็กผู้ตายถือว่าเป็นคนดี
เขาบอกว่ามีจิตใจที่ดีนะครับแล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่น
อุปการะเด็กพร้อมหางานให้ทำนะครับ
แล้วก็ตำรวจมั่นใจว่านายโซเป็นผู้ที่ก่อเหตุ
เพราะหลังจากเกิดเหตุนายโซหายตัวไป
ใช่ค่ะแล้วก็ทางด้านรองผู้การสุพรรณบุรีบอกว่า
เดี๋ยวจะตามตัวนายโซคาดว่าน่าจะจับกลุ่มตัวได้

ที่เราต้องตามความคืบหน้าการตามจับกลุ่มตัวในโซ
คือตอนนี้นะฮะทางตำรวจของสุพรรณบุรีเองนะครับ
ประสานไปทางตำรวจของกาญจนบุรีด้วย
ที่นายเล็กไปรับนายโซมานะครับ